มาดูหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกันหน่อยนะคะ
ธนทรกังขาขึ้นสารทหารทูตสังเกตการแฟนคลับก็แน่นนะคะ
เมื่อวานนี้คุณธนทรจังหวะหนึ่งพีคมากชูสามนิ้ว
สามนี้เนี่ยหมายถึงสันติภาพเสรีภาพพาราดรภาพนะคะ
แล้วนักข่าวต่างประเทศฮือฮากันเยอะเลยนะคะ
เมื่อวานเนี่ยบรรยากาศที่สนปทุมวันคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
หัวหน้าพักอนาคตใหม่ก็ไปรับทราบข้อกล่าวหานะคะ
แล้วเนี่ยบรรยากาศคลึกคลื้นเลยทีเดียวนะคะ
จากนักข่าวชาวไทยนักข่าวต่างชาติแล้ว
ยังมีบรรดาทูตต่างไปคอยสังเกตการณ์ด้วยนะ
คุณดูจังหวะนี้นะหันมาปุ๊บ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเนี่ยค่ะชูสามนิ้วแบบนี้ค่ะ
โอ้โหแล้วแบบเป็นบรรยากาศที่หลายคนฮือฮามากเลยนะคะ
และถ้าเกิดว่าใครได้เห็นคลิปเต็มแล้วไม่มีเสียงพูดด้วยนะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

เมื่อวานนี้หลังจากที่ไปรับทราบข้อกล่าวหา
ข้อกล่าวหาก็คือฐานยุโยงปลุกปั่น
ฐานให้ที่พักพิงผู้ต้องหา
มั่วสุมตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไปจากเหตุการณ์ชุมนุมเมื่อปี สองพันห้าร้อย

เหตุการณ์เกิดขึ้นปีห้าแปดเพิ่งมาแจ้งความ

มีเหตุผลนะคะเมื่อวานเนี่ยพลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุลรอง

ท่านมาสอบปากคำคุณธนทรด้วยตัวเองนะคะ

คุณศรีวราบอกว่าก็คดีมันตกค้าง

เขาก็ชี้แจงมาแบบนี้นะคะ
ทีนี้ฝากฝั่งคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจบอกว่าก็กังวลนะคะ

ถึงแม้ว่าเมื่อวานไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สนปทุมวัน
ถึงแม้ว่าคุณธนทรจะเป็นพลเรือน
แต่สุดท้ายคุณธนทรต้องไปขึ้นสารทหารนะคะ
นี่แหละก็เลยทำให้คุณธนทรบอกว่ากังวลนิดหน่อย
ว่าจะยังไงต่อไปนะคะ
ซึ่งในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมเนี่ยคุณธนาธรต้องมีการยื่นคำให้การ

แต่คุณธนทรก็บอกว่าเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ใจ
แต่กังวลเรื่องของคดีนี้ที่ต้องขึ้นสารทหาร
ขณะเดียวกันก็ขอให้ความเป็นธรรมกับการทำงานของตำรวจ

ไม่มีการข่มขู่ไม่มีการคุกคาม

แล้วก็แสดงออกถึงความเป็นมืออาชีพนะคะ
ส่วนที่บรรยากาศที่บรรดากองเชียร์
ก็มาให้กำลังใจคุณธนทรนะคะ
เราเชื่อมั่นว่าเราบริสุทธิ์นะครับ
มีข้อกังวลอยู่นิดเดียวเท่านั้นเองคือคดีนี้ไม่ได้ขึ้นสารพลเรือน
คดีนี้จะต้องขึ้นสารทหาร ซึ่งอันนี้เป็นข้อกังวลใจนิดหน่อย
ผู้สังเกตการณ์จากสถานทูตก็มีการซักถามนะครับเกี่ยวกับ ตัวรูปของคดี
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำไมถึงต้องขึ้นสารทหารนะครับทำไมถึงดีเล
ทำไมถึงล่าช้ามาจนถึงทุกวันนี้
แล้วก็ กระบวนการที่จะต้องใช้จากนี้จะใช้นานเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ
นี่ก็คือคำข้อสงสัยนะครับ
ที่ ตัวแทนจากสถานทูตต่างถามกับทางคุณศรีวรา

คุณศรีวรายืนยันมาว่าต้องขึ้นสารทหารนะครับ
แต่ส่วนทำไมถึงต้องขึ้นมันเป็นเทคนิคทางกฎหมายจริงนะครับ
ผมอาจจะตอบได้ไม่ชัดเจนเรื่องนี้ เออ
นี่ค่ะเป็นคำถามในโลกออนไลน์เยอะเลยนะคะ

แล้วก็กดเข้าไปดูก็มีการตอบคำถามนะคะ
แล้วทำไมถึงต้องไปขึ้นสารทหาร
มันมีคำสั่งฉบับหนึ่งของหัวหน้าคอสชออกมา

คือเมื่อวานนอกจากประชาชนคนไทยทั่วไปแล้ว
นี่ค่ะคุณผู้ชมก็มีตัวแทนจากสถานทูตสิบประเทศ

จากคนไทยที่จะให้ความสนใจแล้ว
เรื่องนี้ทั่วโลกเขาจับตามองอยู่นะคะ
ไปดูคุณภูมิธรรมเวชยชัยเลยค่ะ

เมื่อวานก็มีการโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว

แทนที่จะทำให้ประเทศเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตย
กลับเกิดขบวนการที่พยายามจัดการกับบุคคล
และพักการเมืองที่มีความเห็นต่าง

เพราะฉะนั้นก็เลยส่งกำลังใจให้กับคุณธนทร

สถานการณ์ที่อาจจะไม่ปกติในอนาคตค่ะ